วันนี้ครับ สิบหก ธันวาคมก็ถือว่าวันวันกีฬาแห่งชาตินะครับ
เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันของคนในวงการกีฬานะครับ
ถือว่ายอดเยี่ยมพอตัวถึงแม้ว่าเราจะไปไม่ถึงเป้าหมายในการเป็นเจ้าเหรียญทอง
รวมถึงกีฬาสากลที่เรานั้นหวังเจ้าชนะทุกชาติในอาเซียน
แต่ผลงานของนักกีฬาไทยบางคน

แล้วก็หน้าเก่าที่ยังโชว์ผลงานดีอย่างต่อเนื่อง

ในการเตรียมทีมสู่โอลิมปิกเกม สองพัน
กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
และวันนี้ครับมีหลายคนติดโผล่นะครับ

เพราะว่าโชว์ฟอร์มดีใน๔เกม

บางคนนั้นก็ใช้ในการเป็นโทรเมนต์เรียกความมั่นใจนะครับ
เราจะไปพูดถึงนะครับเรื่องของวันกีฬาแห่งชาติกันหน่อยนะครับ
ซึ่งจะมีการประกาศนะครับ
ให้กับนักกีฬาทุกคนที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับ
ซึ่งน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจนะครับ

ในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงนะครับ
ผลงานเนี่ยทำคะแนนไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองแต้มนะครับ
แล้วก็เสียเพียงสองคะแนนตลอดสามรอบ
ทำให้คว้าแชมป์ห้ารายการใหญ่ในปีนี้
ก็มีลุ้นรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่น
รวมถึงน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
ที่ร่วมกับทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองแบตมินตัน

จุธาทิพย์มณีพันธ์นักกีฬาจักรยานที่ได้โคต้าไปโอลิปิกเกมสองพันยี่สิบแล้ว
นี่คืออยู่ในโผล่นะครับที่สำคัญส่วนรางวัลชนิดกีฬาที่เป็นทีมดีเด่นนะครับ
ทีมที่เข้าชิงรางวัลประกอบไปด้วยวอเล็กบอลหญิงนะครับ
ที่ได้เหรียญทองสี่เกมสมัยที่สิบสองติดต่อกันและเป็นสมัยที่สิบสี่
รวมถึงตะกร่อทีมชุดชายที่ป้องกันเหรียญทองซีเกมที่ฟิลิปปินส์สำเร็จ
โดยเป็นการคว้าเหรียญทองสมัยที่สิบเจ็ดส่วนบอลหญิงนะครับ
ที่ไปลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกสองสมัยที่ต่อกันก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดพวกบอลหญิงเนี่ยก็ได้เหรียญเงินซีเกมไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในช่วงเย็นๆเนี่ย
ใครจะติดโผล่กันบ้างนะครับที่จะประสบความสำเร็จครับ